สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อ้าว
พบกับสแตม โอ้โห สแตม เชิญครับสแตมครับ
แซมขำทำไมคะ
ของฉันเอา ไว้ เพื่อวัน ไหน ผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้ ทำไมเป็น สแตมอะ เออสแตมเข้ามา เมา เดี๋ยวเขาจะมี เหตุผลของเขา
เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอ
สัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้ อาจไม่เห็นได้ด้วยตา ฉันจะฝากเอา ไว้ เริ่มเลยจ้ะ
อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า
ฉันยังรักเธอ

ทำไมเขาถึง เป็นสแตม เอา สแตมทำไมสวัสดีค่ะล่ะ คะ คือ ถามจริงถามคำเดียวเลยนะ

นางเอกปากร้ายไม่ยอมจูบกับตุ๊ดไปอะ
ข่าวก็เอาไปเล่นกันตามต่างนานา
ปรากฏเมื่อคืนหนูก็นอนไม่ได้หลับไม่ได้หลับไม่นอนเลยคุณแม่
เรามีจิตใต้สำนึกในการนอนไม่หลับขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วยังไงแล้วยังไง นอนไม่หลับปรากฏเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ในโซเชียลมีแต่คนติ้งติ้งติ้ง
ว่าเรื่องวงในขอให้ถามผมครับ นี่ เรื่องวงในขอให้ถามผมครับหมายถึงว่าเหมือนที่
คือเป็นเขาเหรอ ไม่เรื่องของเรื่องคือสแตมเขาบอกว่าอีเนี้ยหน้าเหมือนเขาหน้า

ฉันเป็นเพื่อนเธอฉันเป็นเพื่อนพี่ม้าฉันไม่ไป
คือพี่ม้าไม่มาก็เหมือนมา

โอ้ย very fast.

งดไปเมษาตอนนี้หมอหมอต้มโบท็อกมาให้ดื่มแล้ว
อีบ้าไม่ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าเขาจะหยุดเยอะ
เพราะว่าใกล้ตุดจีนไงเขาจะหยุดยาวมาก
ก็เลยแบบว่าเราก็พักผ่อนนิดนึง
ทำไมฮะไหนดูสิ เดี๋ยวดิอ่านข่าว

กรณีของโจรปล้นทองนะครับ
กรณีของโจรปล้นทองนะครับไหนดูสิ
นะครับป้องกันการเพ่นออกนอกประเทศนะครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับวันที่สิบหกมกราคมนะฮะ
ที่ชายแดนด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่ง
พันเอกประสานนะครับเห็นประเสริฐภูมิครับการหน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารราบที่สี่แล้วก็พันตรวจเอกสังคมตัดโสนะครับ
ท่านเป็นกับการด่านกองตรวจคนเข้าเมืองตาก
ได้มีการสั่งระดมเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับ
ประกอบด้วยตรวจคนเข้าเมืองสุรกากรทหารเฉพาะกิจ
กรมทหารราบที่สี่และฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจเข้มบุคคลผ่านแดนนะฮะ

หลังจากที่พลตรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ
ผบตรบอกว่าโจรปล้นทองที่จังหวัดลพบุรีนั้นถูกเจ้าหน้าที่กดดัน
และตามล่าอย่างหนักเขาอาจจะหลบหนีไปทางชายแดน

ซึ่งเป็นแนวเขตติดกับประเทศเมียนมา
ระยะทางยาวประมาณห้าร้อยกิโลเมตร
จึงอาจจะอยู่ในข่ายนะครับเป็นเส้นทางหลบหนี
ข้ามไปยังประเทศเมียนมาได้นอกจากการตรวจเข้มนะฮะ
ทางสะพานข้ามสะพานมิตรภาพแล้วเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เองก็ยังได้มีการแบ่งกำลังนะครับ
ตรวจตามท่าเรือแล้วก็ท่า ทางออกธรรมชาติ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นริมแม่น้ำเมยหรือว่าอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
ในบริเวณที่เชื่อว่าคนร้ายนั้นน่าจะหลบออกไปได้นะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีการส่งชุดสายสืบไปซุ่มนะฮะ
ที่บ่อนกาซิโนตามแนวชายแดนด้วยเพราะเกรงว่าคนร้ายนั้น
อาจจะไปปะปนนะฮะไปกับนักเสี่ยงโชค
แล้วก็ออกไปนอกประเทศ น่าจะไปแล้วหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตั้งเจ็ดแปดวันแล้วอะจะอยู่เหรอ
ก็อย่างที่ตำรวจเขาพูดไงไม่ใช่เฉพาะคนดู
อย่างพวกเราเป็นคนดูข่าวเขาก็ดูข่าวได้ไหม
เขาก็ดูเขาก็จะต้องเล่นโซเชียลได้
มอเตอร์ไซค์มันขับเร็วอยู่นะหมายความว่าวันวันหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดได้ไม่เขาบอกว่าถ้าหนี
คือน่าจะหนีไปทางรถไฟอาจจะไปทางรถไฟอะไรอย่างนี้
แต่ว่าตำรวจเองก็บอกว่าตอนนี้คือสื่อเองก็เสนอข่าวกันเยอะมาก
แล้วตัวคนร้ายเองเนี่ยก็จับตาดูสถานการณ์ผ่านทางสื่อ
ทางทีวีทางข่าวต่างนานาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเปลี่ยน
เปลี่ยนวิธีการหลบหนีตลอดอะไรอย่างนี้
แล้วก็ได้หลักฐานในการลงพื้นที่เมื่อวานนี้สิบจุดก็เก็บหลักฐานได้บางส่วน
ก็เก็บหลักฐานได้แล้วแต่หมายถึงว่าตัวคนน่ะถ้าสมมติเราพูดเราไม่พูดถึงในรูปแง่ของคดีอะ

เขาทิ้งอยู่แล้วเขาไม่เอาไปอยู่แล้วเขานั่งอะไรไปก็ได้ไหม
แล้วคนไม่เห็นหน้าป่านี้เขาเดินออกสบายอยู่แล้ว

ริงพี่เขาคุมหน้าคุมตานะขนาด
ที่คนที่ต้องสงสัยเรายังต้องตัดทิ้งไปสองคนแล้ว

ไม่แต่ว่าอย่าลืมนะว่า

แล้วที่สำคัญก่อนหน้านี้
แพะคุณเอกอะ คุณเอก อ่า

แล้วก็บอกว่าเขาครั้งหนึ่งเขาเคยไปจี้ร้านทองเหมือนกัน

ก็หนีเขาหนีไปเกือบเดือนนะ

แล้วที่สำคัญเขาหนีเข้าไปอยู่ในป่านะ

แต่ตอนนี้มันก็อาจจะเป็นหรือตำรวจเขาพูดว่า

อย่างที่บอกว่าไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะพวกเราที่ดูทีวี

เขาก็ดูทีวีเขาก็ดูสื่อออนไลน์
เขาก็ดูโซเชียลเขาอาจจะเล่นเฟซบุ๊คเหมือนเราก็ได้ อืม

แถวตะเข็บชายแดนป่ะคุณแม่
มันก็ไม่มีใครหรืออาจจะยังอยู่ในลบบุรีก็ได้เนอะ

แต่ว่าที่ แน่ๆคือตอนนี้วันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันพอดีก็ไม่มีใคร รู้อะ
เพราะตอนที่เหตุเกิดเกิดวันพฤหัสนะฮะที่เก้า

เพราะว่าพูดเยอะปุ๊บคนร้ายไหวตัว

ตอนนี้คือแถวด่านต่างอย่างแม่สายเอยตากเอยก็ต้องเป็นที่จับตามองหรือ
เราก็ออกอะอย่างลบบุรีก็ปลาจินบุรีก็ใกล้
ออกฝั่งนี้ได้ไหมคะคุณแม่ฝั่งตรงที่คนชอบไป
ปลาจินก็ออกได้ถูกต้องไหมล่ะ
ตรงที่เราไปชอบซื้อของเล่นการพนัน
ก็นั่นแหละปลาจินไงปลาจินบุรีเขาเรียกว่าอะไรนะแถวนั้นพี่หนุ่ม
ปราจีนบุรีไง ก็ปราจีนบุรีที่เขาทางออกเขาเรียกว่า
ปอยเป็ด เออ ปอยเป็ดเหรอ
อันนั้นเป็นอลัน อรัญญประเทศไงก็ปลอยเป็ดไง
ก็ออกได้แค่ข้ามไปก็ข้ามพรมแดนแล้ว
แล้วตรงนี้น้ำแห้งด้วยคุณแม่ ไม่ต้องน้ำแห้งมัน

เนื่องจากว่าเราไม่ได้เห็นหน้าตาเขาไง ก็ปล่อยผ่านไปเนอะ
มันมันคนกรณีกับไอ้คนที่ฆ่าหลายศพคนนั้นชื่ออะไรนะ
ที่ตอนนั้นข่าวดังที่จับได้บนรถไฟ
สมคิดสมคิดสมคิดนั้นมันเห็นหน้าเห็นตาถูกต้องป่ะ
แต่อันนี้คุมหน้าคุมตาเราก็ได้แต่คาดคณีว่า
เขาสูงแค่นี้ลักษณะขาเขากระเพกกระเพกเรารู้แค่นั้น

เพราะวันนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรคือถ้าเกิดเห็นหน้าก็จบคุณแม่เนาะ
ถูกเพราะฉะนั้นแต่ตำรวจเขาอาจจะรู้แล้วล่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาก็พูดอาจจะพูดถูกนะพี่ม้าว่า
จะไปพูดเยอะก็ไม่ได้เพราะเขาก็ดูทีวีเหมือนเรา
เขาก็ติดตามข่าวเหมือนที่เราติดตามข่าวกันนี่แหละ
เดี๋ยวก็จับได้แหละ นะ
อ้าว สลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันที่สิบเจ็ด ใช่ไหมไอ้ที่สิบเจ็ด

ได้โพสต์รูปสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วด้านหลังเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขียนชื่ออยู่
เขียนชื่อ นะฮะโดยระบุข้อความว่า เออ

กรณีนี้ศึกษาแล้วก็ประกาศเตือนทุกคนนะฮะ
ด้วยนะฮะเตือนว่าเป็นอุทาหรณ์ณสวนตุงแล้วก็โคมจังหวัด
เชียงรายเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาพร้อมกับลอตเตอรี่บอก
ว่าให้ช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยเชื่อซื้อหน่อย
เหลืออีกนิดนึงก็ตามสไตล์ของคนขายลอตเตอรี่เนี่ยจะหมดแล้วจะกลับบ้านแล้ว
ขอให้ช่วยซื้อหน่อยสักชุดสองชุดอย่างนี้

ทางเราก็ช่วยซื้อแบบไม่ได้คิดอะไร
แล้วไงคะพลิกมาดูด้านหลังปุ๊บ

เจอว่าแม่ค้าเนี่ยเขียนชื่อตัวเองพร้อมเบอร์ไว้ด้วยนะ

เบอร์ไว้ด้วยในช่องแบบนี้
สมมุติว่าคนซื้อเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา
มันก็จะต้องเป็นคดียักยอกกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็ไม่รู้อันนี้คือเขาคิดกันไปกันก่อน
สุดท้ายคนซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งแปดสิบบาทเนาะ
ต้องเสียเวลาไปลงบันทึกประจำวันนะพี่

เดี๋ยวจะโดนข้อหายักยอกทรัพย์ไง

ถ้าเกิดมันถูกเดี๋ยวคุณจะโดนข้อหายักยอกทรัพย
ซะนะถ้าถามว่าโทรไปถามแม่ค้าไหม
เขาบอกโทรนะถามว่าแม่ค้าตอบว่าไงรู้ไหม
เขียนชื่อเอาไว้เผื่อว่าถ้าคุณถูกรางวัล
จะมาแบ่งรางวัลให้กับคน ซื้อ บ้าง ยังยังไง เอาอี นี่

ก็จะมาแบ่งรางวัลให้กับคนซื้อบ้าง
ทางตำรวจก็แจ้งว่าลงบันทึกประจำวันแล้วนะฮะ
แล้วก็ไม่งั้นเขาสามารถแจ้งความว่า

เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่คุณจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
คุณจะซื้อลอตเตอรี่กะรุนาพลิกดูก่อน

นางสาวทิพย์สุคล

ซึ่งมีชื่อปรากฏอยู่หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

ตนยอมรับว่าเขียนชื่อไว้หลังสลากกินแบ่ง

เพราะตนซื้อสลากใบดังกล่าวจากพี่สาว
ซึ่งเพิ่งรับสลากมาขายเป็นงวดแรก

แล้วก็ให้พี่สาวเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อน
เพราะตนเนี่ยต้องเดินทางไปเวียดนามหนึ่งเดือน

ขายสลากผ่านเฟซบุ๊คด้วยอีกทางหนึ่ง
จะมีคนซื้อแล้วก็ฝากไว้
ก็จะเขียนชื่อด้วยดินสอ
จะเขียนชื่อดินสอไว้หลังสลากก่อน

คงไปปนกับใบที่ยังไม่มีคนซื้อ

ก็พบว่ามีคนโทรมาหาตนเอง

ทำไมมีชื่อปรากฏอยู่หลังสลาก

แต่ผู้ซื้อสลากเนี่ย

ต้องการจะเอาเลขดังกล่าวพร้อมกับว่านี่

ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้คิดจะโกงใคร

ไม่ใช่อันนี้มันก็เป็นด้วยดินสอ

คือเขาก็แค่เขียนคืออันนี้คือคนขายเขาก็อธิบายนะ

สลากใบนั้นไม่คิดว่าจะออกหรอก

เพราะพี่สาวก็มีอาชีพค้าขาย
หลังจากที่ผู้ซื้อเนี่ยนำไปโพสต์
ก็พยายามโทรไปหาเพื่อเจรจา

ตอนนี้ก็ให้พี่สาวแจ้งความไว้ก่อนแล้วกัน
เราไม่ได้มีเจตนาจะโกงอะไร
นี่คือจากผู้ซื้อที่เขาว่ามา
ผู้ซื้อหรือผู้ขาย ผู้ขาย ผู้ขาย

ชี้นะฮะว่าแม่ค้าเนี่ยเขียนชื่อหลังสลากเนี่ย

คือวันนี้ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
กล่าวถึงกรณีที่เมื่อกี้เราเล่าข่าวกันไปเนี่ย
ซึ่งผลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกพรุ่งนี้

เลขกลายเป็นเลขดังไปเลยนะ
อุ้ยได้มีโอกาสเหรอแม่

เขาซื้อไปสองใบนะ ห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสามเออเลขนี้แอบสวยนะห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสามเนี่ย ห้าเจ็ดห้า
ด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เล่าไปแล้วว่ามีการกรอกชื่อนามสกุลแอนเดน
มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นที่สวนตุง
กรณีดังกล่าวเนี่ยแม่ค้าเขาเขียนแล้วก็ประทับตาแสดงความเป็นเจ้าของไว้
แล้วก็ไปจำหน่ายเขาบอกเลยฮะว่าวันนี้กองสลากเขาออกมาพูดแล้วถือว่า
มีความไม่ไม่ถือว่ามีความผิดทางกฎหมาย

ว่าเป็นชื่อของคุณจริง

คือดูดีเขาบอกนางเขียนด้วยดินสอจริงหรือเปล่า

แต่ด้วยดินสอหรือด้วยอะไรก็ไม่รู้ไง

คือการที่ ที่ขายมันเขียนตรงนั้นไม่ได้ จงใจเขียน
เขาโทรศัพท์หลังจากที่คนซื้อคนซื้อ
คนซื้อโทรไปหาเขาก่อนด้วย

แล้วเขาก็บอกว่าคนซื้อโทรไปหาเขา
แล้วตัวเขาเองอะคนแม่ค้าที่ขายก็บอกอ๋อ

เผื่อว่าคนที่ซื้อไว้ จะมาแบ่งให้เขาบ้าง จะมาแบ่งให้
เพราะตอนหลังพอเป็นข่าวขึ้นมา
ถึงได้ไปสัมภาษณ์คนขายอีกทีนึง

ก็เลยแก้บอกว่าไม่ใช่เขาไม่ต้องการจะโกง

เผื่อเขาจะแบ่งให้เราบ้าง

มีจิตใจที่ดีที่จะแบ่งให้ว่า

เป็นเป็นงวดแรกที่เขาเอามาขาย

จริงก็อย่างคุณมดดำบอกใครก็ตามแต่ที่ซื้อไปก็ต้องดู

ใบสองร้อยต้องขึ้นโรงพักอะ ก็เออก็ไม่ต้องเขียนหรอกก็ นอกจากถ้า เขียนแล้วแล้ว ถ้าเกิดมัน ออกขึ้นมาล่ะ มี เฮ ก็ถ้าออกก็ก็ ไม่รู้ไง ไม่ แต่คุณแม่แต่เลขเนี้ยวันนั้นคุณแม่ก็พูดนะ เก้าแปดสาม ใช่ไหม เอายังลบ ลบสิมันเป็นดินสอยังลบ ลบ ก็ลบไปเลยเออ ก็จบอืมก็ ลบออกไป จริงเขาลบออกไป แต่คุณแม่แต่ เลขสวยแล้วเนี่ยวันนั้นคุณแม่พูดเลขนี้ เลย ห้า เจ็ดห้าแต่มันจะถูกถ้าพรุ่งนี้ถูกก็ติดตามกันไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอด

เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมโดยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีคนฉีดฟิลเลอร์ที่จมูกเพิ่ม เพื่อจะเสริมดั้งเนี่ย
แล้วเกิดอาการติดเชื้อจนตาบอดไปแล้วสองรายแล้วก็ มีข่าวอีกนะคะว่า
ยังมีคนเนี่ยตาเกือบบอดเนี่ยอีกประมาณสิบสี่ราย นอกจากนี้เนี่ย อืมอุ้ย
ยังมีคนติดเชื้อบริเวณแก้มจากการใช้ซิลิโคนปลอมอีกจำนวน ยี่สิบห้า ราย
ซึ่งจะต้องไปทำการรักษาดูดออกด้วยการผ่าตัด
อยากจะเตือนว่าอย่างนี้นะคะในปัจจุบันเนี่ยฟิลเลอร์หรือว่าสารเติมเต็มของปลอมเนี่ย
เป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะเนื่องจากของจริงเนี่ยมีราคาที่แพง
หากนำไปใช้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะ
หากใครต้องการที่จะทำเนี่ยต้องเลือกนะฮะในร้านที่ได้มาตรฐานนะ
เพราะว่าคนธรรมดาเนี่ยจะไม่สามารถแยกแยะของจริงแล้วก็ของปลอมได้
เพราะว่าทั้งของจริงและของปลอมนั้นนะคะมันเหมือนกันมากๆเลย
การที่จะสั่งฟิลเลอร์มันจะต้องแบบว่าแพทย์เท่านั้น
จะเป็นผู้สั่ง แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยที่จำหน่าย
ก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลของคนใช้ก่อนจำหน่ายเนี่ย

ก็ไม่ควรที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับคนที่ลักลอบทำเอง
โดยที่เป็นพวกแบบเหมือนหมอกระเป๋าใช่ไหมในลักษณะแบบนั้นอะ

ฟิลเลอร์ของแท้ที่สั่งจากบริษัทนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
บางทีนะมันยังมีการยัดไส้นะเอาของปลอมเนี่ยปะปนมาด้วยเลยซ้ำ
โดยต้นทุนจริงแล้วเนี่ยจะบอกว่าฟิลเลอร์เนี่ยหนึ่งหลอดเนี่ย
ท่านก็หนึ่งหลอดแล้วเนี่ยพร้อมที่จะแบบว่าเอาเข็มเนี่ยใส่เข้าไป
ปั๊บก็ฉีดได้เลยเนี่ยนะหนึ่งหลอดเนี่ยมันจะตกประมาณ

นั่นคืออย่างดีแต่เดี๋ยวนี้มีฟิลเลอร์ปลอมปัญหาคือฟิลเลอร์ปลอม
คือถ้าสมมุติว่าคุณไปฉีดทีเนี่ยก็คงจะฉีดประมาณ สองหมื่น บาท
รวมค่ากู๊ดวิวของหมอด้วยนะ
แล้วการที่มีสถานที่เนี่ยนะคะรับทำไอ้พวกราคา เข็มละ เจ็ดพัน เก้าพัน เนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้ หลักพัน
เพราะต้นทุนมันก็เป็นหมื่นแล้วเข้าใจไหม
นั้นเนี่ยมันต้องระวังให้มากๆส่วนคนที่ฉีดฟิลเลอร์เพื่อจะไปเสริมจมูกคืออย่างนี้มันอาจจะพลาดได้
เพราะว่าอะไรเวลาเวลาคนที่ฉีดไม่เป็น

จะมีไม่เส้นเลือดใหญ่นี่มันจะพาดพาดเนี่ยจากเนี้ยแล้วมันจะขึ้นไปนี่เลย
งั้นเวลาพอมันตาบอดเนี่ยหรือตายได้นะ
สาเหตุเพราะว่าเมื่อเวลาฉีดแล้วเนี่ยมันพลาดเนี่ยเข้าไปอุดตันเส้นเลือดใหญ่
ตาก็บอดใช่ตาก็บอดหรือตายได้เลย

คุณคะที่ฉันจะบอกว่าในห้างห้างดังๆเนี่ยไม่บอกใน ห้างดังๆเนี่ย อย่าอย่าอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกอืม
ขนศพออกมาหลังเที่ยงคืน ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ จริงๆนะจะบอกให้อุ้ย เหรอจริงเหรอใช่
อันนี้เรื่องจริงตาบอดเองก็เยอะนะตาบอดนี่ก็เยอะมาก
ที่ไม่ฟ้องร้องก็เยอะอยู่นะคะ ที่ไม่ฟ้องร้องเพราะว่าเขาเอาเงินอุดเลย ให้ไป จริง แล้วอย่างพี่ม้าทำยังไง
ต้องเลือกหมอใช่ไหม ก็ต้องหมอดี ไม่หรอกพี่หนุ่มวันนี้
คลินิกมันเยอะอันนี้จากปัญหาแบบว่าตัวเองเคยเคยเจอหมอกระเป๋าก็เยอะ
แต่หมอคุณโอเคใช่ไหม หมอฉันดีสิ
เด็กบ้านคุณแม่นั่นแหละตึกคุณแม่ชอบไปหมอกระเป๋ากันเยอะ
คือเขาพยายามที่จะแบบว่าเอาเอาราคาเป็นที่ตั้งไงคือพอถูกแล้วก็โอเค ก็นี่ไงที่ดาราเกือบเกือบไปแล้วหนึ่งคน
แม่เนี่ยโรงแรมที่อยู่คอนโดแถวตรงพระราม
เก้าเนี่ยนัดไปฉีดกันใช่ นัดไปฉีดกับคุณแม่แล้ว นี่ไงอย่างนี้เลยนี่เป็นอย่างเงี้ย จริงเหรอ
ก็ไม่มีห้องไงฉีดกับบนรถตู้อะคุณแม่

รู้ว่ามันจะเป็นยี่ห้ออะไร
มันก็สามารถที่จะเอาตัวที่มาแก้นี่ได้
คืออย่างนี้ฟิลเลอร์ดีๆเนี่ยนะคะพอเรารู้ยี่ห้อปั๊บ
ถ้าไม่พอใจว่าทรงมันไม่สวยไม่ชอบเลย
เราก็เอาตัวที่มาละลายมัน
แล้วมันละออกทันทีฉีดปั๊บแล้วมันละลายออกทันที
เหมือนตอนนี้คือกลายเป็นว่าฟิลเลอร์ที่มากที่สุดก็คือฉีดปากใช่ไหมล่ะอย่างตา

นะแบบพอพอฉีดไปบ่อยมันเหมือนแบบมันดื้อ พอมันฉีดแป๊บเดียวมันจะหายมันจะคลาย
เมื่อก่อนเนี่ยโบท็อกเราฉีดครั้งแรกมันอยู่ได้เป็นปี

หนุ่มอย่าแอปรำคาญ อีตัว
นี่ตัวที่ต้มน้ำดื่มกินนี่ก็แกนะ

เพราะฉะนั้นคุณยังไม่ดื้อแต่อย่างแม่มันดื้อแล้วอะ

นั่งจัดข่าวใส่ไข่ได้อะเข้าใจป่ะ คือคุณจะบอก
ท่านสุชาติตันเจริญ เป็นพ่อ ตอนนี้มีคนบอกสิว่าคุณมดดำเหมือนคุณพ่อมากเลยค่ะ ก็ใช่ไงถ้าอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
หมอก็สั่งให้หยุดเว้ย หมอสั่งให้หยุดสามเดือน

แล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวพี่เวลาที่ฉีดมาก
เดี๋ยวนี้นี่ไปเกาหลีเนี่ยไปฉีดอย่างอื่นแทน
ใช่ก็
มันฉี่แล้วมันดื้อแล้วต้องไปฉี่อย่างอื่นแทน
ป่ะหนักนะ โอ้ยหนักมาก

หนุ่มฉันจะไม่เล่าอะไรให้เธอฟังแล้วเรื่องชั่วเนี่ย

เพราะว่าเมื่อปีแล้วคืออัดทุกเดือนอะดื้อปุ๊บ ไม่เธอไปอัดทุกเดือนเพื่ออะไร
พี่มันไม่อัดมันยั่วมัน ไม่คุณคิดไปเอง ไม่ได้พี่หนูดูตัวเอง
หนูรู้ อย่างน้อย แล้วคุณหมอ หกเดือน คุณหมอให้คำแนะนำไหมคุณแม่ เขาก็
ให้คือหมอคือมันเติมได้ทุกสองเดือนอยู่แล้วอะ ไม่หรอกที่นำไปทำบ่อย

แบบว่ารู้จักกันอย่างเงี้ย เออเรื่องของเรื่อง ใช่คือหมอ เขา คงแบบว่า หมอเขาคงพูดอะไรไม่ได้แล้ว spoil หนังด้วยไง คือนึกออกป่ะ คือ คลินิกก็spoil ด้วยไง คุณ จัดให้เลยครับ จัดให้หมด
แล้วทำให้ฟรีด้วย เออปากสิหนุ่มอย่าปากเก่งได้ไหม แล้วนางก็ไป
ทำเต็มที่อยู่แล้วไงคือหมอ spoil ด้วยไง หมอเขาไม่ spoil หรือไปบังคับเขา
พี่หนูไม่ค่อยได้ทำแล้วนะคือส่วนใหญ่ก็คือมีเพื่อนเพื่อนก็เหมือนกับพี่

กินข้าวอย่างนี้งับงับงับปากอย่างนี้

ฉันไม่อยู่ที่พูดแบบว่า

ปาดคอหมาดำเอา
ถาดรองเลือดทำพิธีล้างอาถรรพ์

ชุมชนบ้านแหลมชะบังเก่า ที่หมู่สามตำบลทุ่งสุขานะฮะ
อยู่ที่ศรีราชาชนบุรี

ปาดคอหมาดำภายในชุมชน
แล้วก็นำเอาถาดไปรองเลือด
ส่งผลสุนัขตัวดังกล่าวนั้น

ปรากฏหมอเนี่ยเขาพาหมอหมาไปหา
หมอปรากฏว่าหมอบอกหมาตัวนี้เกือบจะตายอยู่แล้ว

คือเรียกว่าชาวบ้านชาวช่องเท่านั้น
หดหูใจนะครับกับการกระทำแบบนี้

ไปพบนายยุทธนาจันรือวัด

ก็พาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นเสาไม้ค้ำยันหลังคา

ไปพบเชือกไนลอนสีขาวผูกติดอยู่
ใกล้กับนะฮะใกล้ใกล้กันนะฮะ

ก็พาเข้าไปตรวจสอบสุนัขตัวดังกล่าว

อายุแค่ปีเดียวเองครับสีดำขลับเลยนะฮะ
มีบาดแผลชะกันอย่างหนักบริเวณคอข้างขวา

ตนเองนั้น มานั่งที่ชมรมแห่งนี้นะครับ
ปรากฏว่าเห็นถาดสแตนเลสดังกล่าวนั้น

ที่จะมาให้ข้าวสุนัขกินก็เรียกสุนัข
ไม่นานนักโอเลี้ยงวิ่งออกมากินข้าวนะครับ

แล้วก็มีบาดแผลชะกันที่บริเวณลำคอด้วย

แล้วก็นำเลือดสุนัขดำเนี่ยไปทำพิธีอะไรบางอย่างหรือว่าล้างอาถรรพ์มนต์ดำ

อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่น่าจะลงมือก่อเหตุแบบนี้เลยเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่อำมหิตเกินคนจริงๆ
ทั้งนี้ชาวบ้านได้ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นสุนัขแล้ว หลังจากนี้นะครับตนเองก็ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นช่วยนำโอเลี้ยงไปรักษาต่อเนื่องด้วยนะ
ให้อาหารมาแต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วใช่ป่ะ ก็ดีขึ้นก็ยังไม่ทันจะตายพี่
ก็ยังไม่รู้ว่าแผลติดเชื้อหรือเปล่าคุณแม่เพราะว่าตอนนี้เขาค่อยดูแลกันไป
เขาก็ดูแลแผลอยู่ค่ะแต่แบบว่าเรื่องติดเชื้อไงคุณแม่

อ่าว่ากันไป
แน่นอนฮะพรุ่งนี้วันเศรษฐกิจแห่งชาติ

เขาบอกตกใจบอกที่บ้านบอกคุณแม่กรี๊ดการ์ดใหญ่เลยบอก

อ้าว วันนี้เลขห้าหนึ่งโผล่ขึ้นมาที่อุดรธานีฮะ

พญานาคมาปรากฏเข้า
ฝันปรากฏไปออกที่เดี๋ยวเราจะต้องอ่าน
เป็นพญานาค ของคุณน่ะ คุณม้าเป็นอะไรคะคุณม้าเป็นอะไรคะ นี่ อะไร อีกแล้ว ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบ
คุณส่งข้อมูลเข้ามาให้เราถูกใจมาก ว่า

เขาเพิ่งส่งมาไม่นานนี้นะครับไม่กี่นาที
เรื่องจริงเลยฟิลเลอร์เนี่ยฉีดเข้าจมูกตาบอดมาหลายรายแล้ว
พิธีกรสามคนนี้ดูแล้วเนี่ยเหมือนเห็นสามผลงาน
ของสามคลินิก คือแกบอกว่าแกดูเราสามคนน่ะเหมือนเห็นผลงานของหมอสามคลินิก อะไรวะ
ก็คือมีเจ้าพ่อเรเซอร์ เจ้าพ่อศัลยกรรม แล้วก็อาจารย์สอนฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์
ผม ผมชอบมาก เราจะให้ถุงผ้าคุณนะคุณคุณเป็นนิโกะ เหรอ
เธอปรึกษาช่องแล้วใช่ไหมว่า ถามแล้วถามแล้วเมื่อกี้บอกแล้ว อ่าให้คุณพี่หนุ่มบอกนิดนึงว่าให้ติดต่อไปทางแฟนเพจก็ได้ค่ะจะได้ อ่า
ติดต่อไปทางแฟนเพจนะครับของทางทาง ข่าวใส่ไข่ อ๋อนี่ไงชื่อคุณเรนิโกะใช่ไหมคะ
เรนิโกะว่ะนะนางฉะนั้น แล้วก็มีอีกคนนึงบอกเห็นคุณมดดำ
เห็นคุณมดดำเนี่ยไหมตั้งแต่พี่ดูเนี่ยเอาไปออกรายการเจาะใจ

ไม่คือเขาบอก แต่ฉันก็ยังพลาดอยู่ฉันเพิ่งไปเก็บหนังบ้านแล้วเก็บหนังสือ
จริงฉันเห็นตอนฉันสัมภาษณ์สัมภาษณ์แพลวเมื่อประมาณสักสิบห้า คุณพูดหลายรอบแล้วอันนี้
จริงฉันรู้สึกเดี๋ยวฉันจะเอาหนังสือเล่มนั้นไหมฉันพลา
นี้เขาสนับสนุน อร่อยไหมเธอชอบรสชาติไหน?
กินแล้วเพื่อนเยอะ อ๋อกินแล้ว กินแล้ว หนุ่มกินแล้วเพื่อนเยอะ เพื่อน
กินแล้วเพื่อนเยอะเพราะฉะนั้นฉันอยากให้เธอ
วันนี้พี่หนุ่มต้องกินเยอะหน่อยนะคะวันนี้เพื่อนเยอะจริง

เราไปกันที่อุดรธานีฮะ
อุดรธานีเนี่ยนะครับซึ่งร้านนี้เป็นร้านกฤษณาพันไม้
หลังตลาดรังสินาเนี่ยนะฮะอยู่ที่อุดรธานีเนี่ย
เขาบอกความแปลกก็ขายต้นไม้ทั่วไปนี่แหละ
ซึ่งความแปลกคือต้นหมากเหลืองประหลาดฮะ
ได้แตกหน่อที่โคนต้นลักษณะอุดรปุ๊บ
อุ้ย ทำไมเหมือนพญานาคอย่างนั้น

เหมือนกับคล้ายหงอนพญานาค
ที่มาให้โชคราบเลขแปดหนึ่งเนี่ย
ทำให้เจ้าของในร้านแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ย
แต่ชาวบ้านลูกค้าที่มาซื้อต้นไม้
เชื่อไหมว่าอ๋อเขาบอกนี่เป็นพญานาคเลยคุณหนุ่ม

เขาบอกงวดที่แล้วแปดหนึ่งเขาถูกกันไปหมดเลย

ต้นหมากเหลืองเขาก็บอกว่าเนี่ย

ครั้งที่แล้วอยู่ดีเขาก็ให้เลขแปดหนึ่ง
หนึ่งเนี่ยคนที่มาซื้อต้นไม้อยู่เจ้าของบ้าน
ลูกเจ้าของบ้านถูกกันทั่วหน้า

ใส่มาเป็นชุดมาให้กันหน่อย นะฮะ ให้น้ำแดง

แต่ที่สะดุดตาคือกระถางต้นหมากเนี่ยแหละ
คือสวยงามสดใสสามสีเนี่ย
รวมทั้ง มีลำต้นคุณสังเกต

ผ้าสามสีสามศอก

ดินเจ็ดสี นี่ไงเห็นภาพไหม

ต้องอย่างนี้ต้องซื้อลอตเตอรี่นะคุณแม่นะ ซื้อเบอร์อะไรอะ

ก่อนวันพระที่ผ่านมาเป็นวันโกน

เขาฝัน ฝันว่าเห็นผู้ชายชราเดินมายื่นธนบัตรฉบับละห้าสิบบาท ฝันว่าอะไร
แล้วยังไงแล้วยังไง แล้วฉบับละยี่สิบบาทอีกหนึ่งใบ ตอนแรกตัวเองปฏิเสธไม่รับ รวมเป็น
เจ็ดสิบบาท แต่ชายชะลาในฝันบอกรับไว้ซะ ตอนแรกเจ้าของบอกว่า อุ้ย
ในฝันเนี่ยเขาจะไม่รับปรากฏชายชะลาบอกให้รับไว้ซะตนจึงยื่นมือเนี่ยไปรับ
สะดุ้งตื่น เพราะพระอาทิตย์ขึ้น มันเช้าแล้ว ทำไมสะดุ้งทำไมสะดุ้งทำไม เช้าแกต้องตื่น
แหมถ้าเช้าจะนอนต่อก็ต้องกินบ้านกินเมืองแล้วพอ ปรากฏว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ตัวเองจึงพากันไปจุดทูบเก้าดอกกราบไหว้ กราบไหว้กันใหญ่เลยเดิม เดี๋ยวก่อน
ซึ่งทราบข่าวว่าตนเนี่ยถูกรางวัลเชื่อหรือไม่

เลยนะฮะปรากฏว่าหลังจากกราบไหว้ขอโชคขอรับ
ถ่ายภาพต้นหมากอยู่ดี ทำไม

โอ้โหคุณก็ต้องทำขนาดปราก

หรือถ้ามองกลับกันเป็น
นี่ไงนี่ไง ไหนหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ไหน ไหนวะดูไหนวะเนี่ย

แล้วหนึ่งล่ะเธอ

ส่วนสามีกับลูกเขยเนี่ยปรากฏเห็นต่าง

สามีกับลูกเขยเนี่ยเห็นต่างเป็นเห็นเป็นหนึ่งหนึ่งห้าบ้าง

ซึ่งก็ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้หมดแล้วเมื่อกี้ที่เขาโชว์
นี่มันเกือบจะทุกเบอร์แล้วนะเนี่ย
ดูดูแล้วเหมือนศูนย์หนึ่งหนึ่งไหม
ไปกันใหญ่เนี่ยศูนย์หนึ่งหนึ่งขึ้นไป นี่ไง

แล้วก็ต่อไปก็เป็นหนึ่งแล้วก็หนึ่ง

เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่าเชื่อเขาเยอะ นั่นไง
แต่ครอบครัวเป็นคนอุดร

แซมทันทีแก๊บเลยนะ

เลขเด็ดเกลี้ยงแผง เกลี้ยงแผงสิ
เขาบอกว่านับหมื่นคนนั้นร่วมอะไรนะครับ
วันครบรอบละสังขารเกจิดังหลวงพ่อเกษมเขมโก

ที่ สุสานไตรลักษณ์นะครับ ลำปางใช่ไหม
สถานปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ
ที่ลำปางนะครับก็มีศิษยานุสิตหลวงพ่อเกษมเข็มโกนั้น
พร้อมด้วยนางสุภาพรตรีวัฒนวงศ์นะครับ
รักษาการประธานมูลนิธิหลวงพ่อเกษม
ก็ร่วมกันจัดงานครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นวันละสังขารของอริยสงฆ์ของหลวงพ่อเกษมเนี่ยนะฮะ
โดยมีพระราชธรรมลังกาที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก
เป็นเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวรวิหารที่ลำปางนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
รวมถึงชาวลำปางที่นับถือแล้วก็ศรัทธาหลวงพ่อเกษม
ถึงประชาชนทั่วไปนั้นเข้าร่วมงานรอรับสิ่งของนะฮะ
แจกจ่ายเกือบหนึ่งหมื่นคนนะครับเยอะจริง
เนี่ยนะฮะนอกจากนั้นนะครับยังมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ดีนะครับ
แต่ว่ายากจนทุนละ สามพัน บาทรวมทั้งหมด แปดสิบสี่ ทุน
ซึ่งเท่ากับอายุของหลวงพ่อนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อละสังขาร

ขณะที่บรรดานักเสี่ยงโชคนะครับก็ไม่พลาดนะฮะ
ต่างพากันหาซื้อเลขหนึ่งห้าครับซึ่งเป็นวันที่หลวงพ่อนั้นละสังขาร
แล้วก็ยังมีเลขห้าสามเก้านะครับแล้วก็เลขปีพศสอง
ก็คือเป็นปีพศสองห้าสามเก้าแล้วก็มีเลขวันที่เกิดคือยี่สิบแปดนะฮะ
ก็เรียกว่าเลขวันครบรอบก็เขาก็ซื้อกันนะฮะ
วันละสังขารยี่สิบสี่ปีก็ซื้อ นะครับแล้วก็เลขสิริรวมอายุร้อยแปดปีนี่ก็ซื้อ คือ
บอกว่าแผงลอตเตอรี่ประมาณสักสามสิบแผงนะฮะขายดี
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยสามสิบแผงนะพร้อมทั้งเลขแปด
ซึ่งเป็นเลขของอายุหลวงพ่อเกษมนะฮะในวาระสังขารนั้นน่ะ
หาซื้อไม่ได้ เขาหายากมากเลยนะครับ
รวมถึงเลขสี่ห้าห้าก็คือปีเกิดสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าของหลวงพ่อด้วย

ทำไมมันเยอะงั้นน่ะ พ่อค้าแม่ขายมาซื้อเขามาขายกันนะคนไปซื้อใบเดียวร้อยหนึ่งนะ ซื้อเลขเดียวกันได้ไงต้องซื้อหลายๆเลขคุณแม่ ไม่ใช่ แม่คนเดียวมัน
ต้องซื้อหมด แต่เก้าแปดสามอะที่คดีแรกเมื่อกี้พี่หนุ่มขอแทรกพี่หนุ่มสักนิด ไม่ใช่ เมื่อกี้ที่เขา เชิญไม่ต้องแทรกผมอ่านจบแล้ว อะไร
บอกว่าสรุปแล้วแม่ค้ามาโพสต์ว่ายังไงนะแม่ค้าลอตเตอรี่ข่าวที่ฉันอ่าน อ๋อมีแม่ค้าที่เขามาแม่ค้าที่ลอตเตอรี่เขาบอกว่าไปโพสต์ อ่าเดี๋ยวคุณคุณดูไปก่อนเดี๋ยวผมดูให้ไปไหนแล้วไม่รู้
ตั้งใจโกงอยู่แล้วเห็นนางเม้นว่าถ้าถูกรางวัลกูไม่ยอมจบไปไปจบที่ศาล
ใครไปคุยหรืออะไรยังไงรู้นักข่าวก็ไม่รู้ ปรากฏว่าตำรวจไป say hello คืออะที่เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจเพราะเขาเป็น งวดแรกเขาเพิ่งมาขายลอตเตอรี่เขาก็เลยสลักไว้กลัวสลับกันพี่น้อง ปรากฏ นางไปโพสต์ เฟซบุ๊กเขาว่ากันว่านะ นางไป โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าถ้าถูก อืมอืม อ่าอ่า อ่า
ก็ต้อง ไม่ยอมจบ ที่ศาลนางว่าอย่างนั้นว่ะ ไม่ยอมจบ นางไม่จบ
ก็จะเขียนไปทำไมมันก็น่าจะมีพิรุธอยู่แล้วนะ
ก็ลบของนางทิ้งแล้วกันเนอะคือถ้าสมมุติคนไม่ได้ดูอะ
มันก็อาจจะแบบถ้าถูกนี่ขนาดยังไม่ถูกเลย
ก็เรื่องเยอะมากเลยนะจะทงจะถูกไหม

จริงยิ่งใกล้วันออกเนี่ยนะมันมีบรรดานักเสี่ยงโชคนะ
ว่าจะเป็นพวกตัวเลขเสาะแสวงหานะ
กันเยอะแยะมากมายอย่างที่เราได้ฟังกันไปอย่างนี้แหละค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นตะเคียนจอมปลวกต้นมากอะไรต่ออะไร
มาดูปลาช่อนของเรากันบ้างนะปลาช่อนเนี่ยดูดิ ยังบ้า นี่เขาทอดแล้วเหรอ
อ้าวแล้วทำไมเป็นมันเป็น หงอนไก่เหรอ เกล็ดเขาเป็นอย่างนี้
เกล็ดตรงหัวของปลาช่อน อุ้ยเหมือนหงอนไก่เลยอะ
ใช่ เหมือนดอกไม้อะ เหมือนกลีบ ดอกไม้อะก็ควรจะเลี้ยงไว้เนอะถ้าอย่างเงี้ยเนาะเออเหมือนดอกไม้อะ
ก็บอกแล้วเหมือนดอกชะแนว เคยเห็นบอกพี่น้องหัวแนวนี้
ช่อนไปอย่างนั้นอีกแล้ว เออเก๋นะดอกคามิ
น่าเลี้ยงไว้นะอย่างเงี้เนอะเออไม่แล้วยังมีชีวิตอยู่ป่ะ
ไม่รู้อะ มดดำเคย มดดำเคยเห็นหัวแบบนี้ไหม ไม่เคยเลยเหรอ ไม่รู้เนี่ย ไม่เคย
หัวที่เห็นเห็นไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยนะ อะไร มัน บ้า
เธอเห็นหัวอะไรของเธอเธอถามม้าม้าก็ไปเหมือนกันกับฉัน
เดียว แต่ฉันไม่ได้ลึกซึ้งอย่างแก แค่ไปเฉ อ่านปลา
ฉย ทำไมถึงหัวปลาช่อนนี่แหละอืมไม่เคยเห็นนะเนอะ
มีแบบว่า ชงชงดื่ม อ่านปลาช่อน
อะล่าสุดนะใน เฟซบุ๊ค ของคนยโสธรเนี่ยเขาได้โพสต์ปลาช่อนเนี่ยนะ
ที่มีลักษณะคล้าย มันก็ปลาช่อนนะนะเหมือนทั่วไปอะ
แต่แปลกอยู่ตรงที่ว่าตรงหัวเขาเนี่ยนะมันจะมีเป็นเกล็ดเนี่ยนะซึ่งก็แบบเรียงกันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากเลย
ก็มีนักเสี่ยงโชคเนี่ยนะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเคยเห็นบอกพี่พี่น้องเอ้ยหัวแบบเนี้ย
ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่หัวเนียนเนอะปลาช่อนมันต้องหัวเนียน
มันเนียนมันจะไม่ใช่แต่สวยนะอย่างนี้ ใช่เอางี้ดีกว่าเขาไม่มีตัวเลขแต่เรานับเกล็ดกันไหม
ว่ามีกี่เกล็ด อุ้ย ผมว่า ผมว่าเขาไม่สบาย บ้าถ้านับเกล็ดมันนับไม่ได้เนี่ยเนี่ย

ไหนสามวะ นั่นไงตรงกลางอะสามเห็นป่ะ
ไม่สามแล้วมันช่วยอะไรขึ้นมาตัวเดียวไปซื้อเลข๓

เลขนี้ที่คุณเคยติดหนี้คนเห็น

ไม่มีจินตนาการไปอย่างอื่นแล้ว นั่นนั่นนั่น

คือพี่หนุ่มก็ได้เดินทางไปแจ้งความ
ที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจสุธิศาลนี่แหละ

อยู่ดีหายไปจำนวนหลายแสนบาท

ได้เปิดบัญชีธนาคารกับธนาคาร

ที่สาขาลาดพร้าวซอยสิบอู้แถวบ้านฉันเลย
แล้วก็มีบัตรเดบิตเนี่ยสำหรับถอนเงินสด
แต่ไม่ได้มีการเปิดบัญชีทางออนไลน์แต่อย่างใด
ต่อมาเนี่ยวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตนได้นำเงินเข้าไปฝากเนี่ย
บัญชีจำนวนหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
รวมมีเงินอยู่ในบัญชีเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ

ตนก็ได้นำบัตรเดบิตไปซื้อสินค้า

กระทั่งสิบสี่มกราคม

ก็เอาสมุดไปอัพนั่นแหละไปเบิกถอนเงินสด
เบิกเงินมา สามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบหก บาทเนี่ยที่สาขา
ต่อมาวันที่สิบห้าก็ได้นำบัตรเดบิตไปเบิกถอนเงินสด
แล้วก็พบว่าเงินในบัญชีเนี่ยศูนย์หายไป

มกราถูกโอนสองครั้งครั้งละหนึ่งแสน

อย่างที่บอกนี่คือจำนวนก็ออกไปทั้งหมด

สี่แสนเจ็ดหมื่น

สี่แสนเจ็ดพี่ลองลบไปเป็นสี่แสนเจ็ด
จึงมาแจ้งความเพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบ
แล้วก็ติดตามเงินของตนที่หายจากบัญชีไป
ล่าสุดทางธนาคารเนี่ยได้ออกมาชี้แจง

ธนาคารได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลการทำรายการแล้ว

พี่ นะฮะ น่าไปมาก
สามารถบันทึกภาพผู้ทำรายการได้แล้ว
ซึ่งเป็นคนใกล้ตัวของเจ้าของบัญชี
อุ๊ย ใคร
เขาก็ไม่บอกเขาแค่บอกเป็นคนใกล้ตัวของเจ้าของพื้นที่นี่ไง
และยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดจาก
ความผิดพลาดของระบบ ธนาคารแต่ อย่างใด ทั้งนี้ธนาคารได้เรียน กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพได้นะ
คุณสอนรามซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีให้รับทราบตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมแล้ว ก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วถูกต้องไหมล่ะ

แต่ถ้าปุ๊บเป็นเงินเนี่ยจริงก็ต้องให้มันมี
ต้องต้องคอยเช็คจริงนะเดี๋ยวนี้
เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่ไม่ได้เกิด
จากความผิดปกติของระบบธนาคารแต่อย่างใด

เขาเอาบัตรของพี่สอนรามไปทำธุรกรรมถูกไหมคะอันนี้
แสดงว่าคนนั้นก็ต้องถือบัตรใช่ป่ะรามได้

ก็คือหมายถึงเอาบัตรเสียบเข้าไปแล้วก็กด ถูก

แล้วเอาบัตรไปได้ยังไงบัตรสอนรามไปกดได้ยังไง

ก็เขาพูดไงว่าตอนนี้กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกได้หมดแล้ว

เข้าใจแต่ทีนี้พอบอกว่าคนใกล้ตัวคือกำลังจะคิดว่า
มันก็ต้องใกล้ตัวมากถึงขั้นแบบหยิบกระเป๋าตังค์ก็ได้ถูกไหมคุณแม่

พี่หนุ่มมีพี่หนุ่มมีผู้จัดการเหรอวะ ก็

ไม่แล้วเขาก็ไม่ได้บอกใช่ไหมกล้องวงจรปิดนั้นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
คือทางธนาคารเขาคงแบบให้ไปตอบไปสืบกันเอง

ไม่ใช่เป็นอาจจะเป็นผู้จัดการหรือเปล่า

ให้ไปทำธุระอาจจะตัดยงตัดยอดแต่แบบ

ก็บางทีแบบจ่ายค่าผ่อนนั่นให้อะไรให้
ว่าประโยคที่หล่อนอยากจะพูดไม่ใช่อันนี้มั้ย

ไปเบิกไม่คือใครไปเบิกของนาง

แต่ก็ตรงนี้คือธนาคารเขาออกมาพูดอย่างนี้คือ

มดดำก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเอาบัตรเครดิตบัตร เอ ที เอ็ม ตัวเอง
ลูกสมุนตัวเองเนี่ยถือไว้ตลอด แต่หนูรู้หนูรู้เพราะว่าทุกครั้งที่กดหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นโทร

สักวันนะขอให้มันกดไปแล้วมันก็หายไปแล้วเงิน

หมายถึงมันก็ขึ้นมันก็ขึ้นหมดว่าใช้กี่บาทกี่บาทกี่บาท

หนุ่มแล้วจะพูดแล้วแล้วมันเป็นรายการ

อย่างเรื่องอย่างเรื่องการกดบัตรหรืออะไรอย่างนี้

หรือจะต้องมาพูดให้คน
รายการนี้คือคนล้านกว่าคน
จะต้องรู้พฤติกรรมกูหมดเลยอย่างนี้เหรอ

เธอจะจ่ายตังค์เด็กเธอก็ให้บัตรเด็กไป

โอ๊ยอะกรณภาค่ะเดี๋ยวไปด้วยกันค่ะจบค่ะอ่านค่ะ
อยู่ใต้ดินด้วยไปร้านไหน

ล่าง เออเด็ดด้วย อ้าวก๊อฟพิชยาหัวใจเป็นสีชมพู
ก็พิชยาหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่นักร้องหนุ่มนะก๊อฟพิชยะ
เพราะว่านี่ดูรูปนี้สกอนเพิ่งจะเริ่มคบแล้วก็ดูใจกับสาวนอกวงการ
จนแฟนหลายคนเนี่ยแอบเรียกร้องเบาว่าแม้อยากเห็นภาพหวานบ้างจังเลย
ล่าสุดหนุ่มก๊อฟเขาก็เลยจัดซะให้เลยนี่ดูเอาซะเป็นภาพคู่กับแฟนสาวนะครั้งแรกเลยค่ะ
หลังจากที่คบกันมาได้เกือบปีแล้ว

ใช่แม้จะไม่มีแคปชั่นใดๆเนาะแต่ว่าก็รู้นะฮะว่าเจ้าตัวเนี่ยแฮปปี้สุดๆดูหน้าสิ
ยิ้มสไตล์หยีไปถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวคุณ
เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่แก่นะไอ้ก๊อฟเนี่ย
ยังอายุไม่เท่าไหร่มันจะแก่ได้ไง

สามยังโอ้โหตอนสามฉันยิ่งพาวพริ้งเลยนะ
นี่ส่วนสาวส่วนแฟนสาวเนี่ยนะฮะก็หน้าตาน่ารักน่ารักนะคะดู happy ดีนะคะ
ลัคกี้ต้อนรับปี สองพัน ยี่สิบ กันเลยทีเดียว

อ๋อช่างผมประจำตัวคุณแม่ตอนนี้อาจารย์กล้องก็เคยทำผมก๊อปไหมป่ะ คือสมัยนู้น
ตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยอะ คุณก็ใช้ช่างผมเดียวกับก๊อฟไหมแล้วเนี่ย ไม่ไม่
แต่ก๊อฟเป็นคนที่แบบว่าเวลารักแล้วมันจะแบบว่าโรแมน
ติก เต็มที่ทุ่มเท อกหักก็ร้องไห้ อืม

ฐานะของเต๋อกับใหม่

ฮะ

หนุ่มไม่ต้องเบรกไหมแล้วเราก็อ่านไปให้หมดเลยเอาไหม

เตือนสติคนอย่าหลงละเริงกับชื่อเสียง
อุ๊ยมันทำร้ายคนได้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
หลายคนได้อ่านถึงก็เรียกว่าต้องเกิดความถามว่าเอ๊ะเอ๊ะขึ้นในใจนะครับ
ตลกคนดังอย่างแจ๊สชวนชื่นเขียนข้อความเตือนสติ
ถึงเรื่องของการทำงานในวงการบันเทิงว่าหยงเริง
ไปกับความโด่งดังความมีชื่อเสียง
โดยแจ๊สนั้นระบุข้อความนะครับว่าคนมีชื่อเสียงบางคนยังไม่รู้
ยังคงหลงระเริงจนลืมคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย

คุณจะเลือกให้คนเห็นว่า กว่าคุณจะมาถึงวันนี้ได้เพื่อ
ให้คนที่ขอบคุณอะไรวะ
ให้คนที่ชอบขอบคุณให้เขาชอบคุณให้เขาเดินหน้ากับความจริง
ไม่ใช่แค่คุณเนี่ยเป็นคนที่ออกทีวีแล้วคิดว่าคุณเหนือกว่าใคร
คนเหมือนกันจำไว้ฝันดีครับ

แจ๊ดไม่ต้องมาด่าพี่ขนาดนั้นก็ได้นะ
ด่าใครวะเนี่ย
คนมีชื่อเสียงบางคนยังไม่รู้ยังคงหลงระเริงจนลืมคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย
คุณเลือกให้คนเห็นว่ากว่าคุณจะมาวันนี้ได้

ให้เขาเดินหน้ากับความจริง
ไม่ใช่แค่คุณเป็นคนที่ออกทีวีแล้วคิดว่าคุณเหนือกว่าใคร

เอางี้ดีกว่าก่อนจะลาจากกันเราไปดูภาพน้องมะลิเนี่ยเต้น
อันนี้ไม่เลยนี่นี่เดี๋ยวนี้เขาเต้นนี่แล้ว
นางชอบเต้นเนอะ เออ เออ เออเออเออ อะลูกอะ

เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเป็นแฟนข่าวใส่ไข่เลยครับ

สวัสดีครับ